วันนี้ใครเห็นใครก็แปลกใจนะครับ

ท่านเข้าไปนั่งอยู่ในกรงเลี้ยงสุนัขของวัด

บอกว่าต้องการประท้วงคำสั่งการลงโทษของพระสังคธิการ
ก็คือพระฝ่ายปกครองของจังหวัด
เกี่ยวกับกรณีที่ท่านถูกร้องเรียนว่า
เปิดธรรมะเสียงดังรบกวนชาวบ้านเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ลงโทษอาตมาโดยที่ไม่ไต่สวนให้รอบคอบก่อนอาตมาก็ขอความเป็นธรรมเขาอ้างว่าประชาชน
เดือดร้อน แล้วก็ปิดบังตัวเองว่าเขาเป็นใคร ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เนี่ย ประกาศออกมา ความรู้สึกไม่ดีเลย ถ้าทำตลอดจะเหนื่อยนะ เนี่ยครับชาวบ้านเป็นร้อยคนนะ
มารวมตัวกันที่วัดโคสุภราช

ขังตัวเองอยู่ในกรงเลี้ยงสุนัขนะฮะ

ท่านก็ไม่ยอมออกมานะครับบอกว่าต้องมาฉันต้องมานอนในกรงสุนัข
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมที่ถูกกลั่นแกล้งมีการส่งเรื่องร้องเรียนเรื่อง
เปิดเครื่องขยายเสียงเป็นเสียงธรรมะบอกว่าทางวัดเนี่ยสร้างความเดือดร้อน
ให้กับชาวบ้านถูกร้องเรียนไปสี่ครั้ง ทางคณะสงฆ์ของจังหวัดตั้งกรรมการมาตรวจสอบ
แล้วลงมติว่า หลวงพ่อเนี่ยทำความผิดหลายครั้งมีความเห็นสรุปว่า
เจ้าวาดวัด ท่าน มีการละเมิดจริยาพระสังคาธิการต้องลงโทษด้วยการตำหนิโทษสามปี
ก็คือในระยะเวลาสามปีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
จากการเป็นเจ้าวาดวัด ท่านก็ เลยบอกโอ้ โหแล้วคนร้องเรียนก็ไม่เปิดเผยว่าเป็นใครท่านก็เลยขอประท้วงหน่อย อืม แต่เมื่อค่ะ ใช่ก็เลยเนี่ยค่ะบอกว่าสอบสวนก็ไม่ได้เรียกสอบชาวบ้านเลยสักคนชาวบ้านเดินทางไปรับฟังคำตัดสินด้วยก็ไม่มี
คนที่ร้องเรียนก็บอกแค่ว่าขอปกปิดตัวตน
ก็เลยเนี่ยค่ะขังตัวเองอยู่ในกรงแบบนี้
กว่าจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ทบทวนการตัดสิน
มีการไต่สวนให้รอบครอบนะคะเพื่อความถูกต้องท่านบอกแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกลั่นแกล้งท่านเจ้าอาวาสหรือเปล่า
เพราะที่ผ่านมาท่านก็พัฒนาวัดมาโดยตลอดสร้างรายได้มอบอาชีพให้กับชาวบ้านนะคะ
เรื่องเปิดเครื่องเสียงเสียงดังเนี่ยชาวบ้านบอกว่าก็ไม่จริงนะคะ
ท่านเปิดแต่เรื่องของธรรมะแล้วก็ไม่ได้มีชาวบ้านคนไหนที่รู้สึกว่าเดือดร้อนเลย
อ่าก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะฮะว่าตกลงเรื่องนี้จะลงเอยยังไง